พบกับแก๊งป้าชาวมอนแห่งบ้านบางกระดี
ที่มีดีไม่แพ้ชาติใดในโลก
เอาป้านาว ลองหน่อยไหมอืม นะ
ป้าเนาเหรอ จ้ะ ลองที่ป้าเนา
เอา นี่เขาก็คู

ข้าวเหนียว แดก งาต้องตำ มือยังไม่ ขึ้นเลย หนึ่งสองสาม
เสาร์นี้ สิบเอ็ด โมงไทยรัฐทีวี
พลาดแล้วจะเสียใจ